มาดูเรื่องราวของโถปัสสาวะ
ปั๊มน้ำมันริมถนนสายสนามบินหาดใหญ่

ถ้าคุณผู้ชายเข้าไปที่ห้องน้ำที่ปั๊มนี้

อ้าวก็เลือกกันเองแล้วกันนะ

ห้องน้ำผู้ชายที่มีโถปัสสาวะอยู่ด้านหลังห้องน้ำ

เพื่อให้ผู้ใช้บริการเลือกได้ตามใจชอบ
ว่าอยากปัสสาวะในโถไซส์ขนาดไหน
แหมถ้าบางคนเขาข่มกันนะ
เขาเพื่อนมาด้วยกัน สี่ห้า คน

ต้องต่อคิวหรือว่าจะใช้ร่วมกันเบียดกันได้ไหม?
หรือว่าบางคนว่าถึงแม้ไซส์ผมจะเท่านี้

ของดีไม่ต้องบอกใครอย่างนี้เหรอฮะ
นี่แหละครับทำให้คนที่เข้าไปใช้บริการก็
เรียกว่าได้ฉุกคิดได้เห็นอะไรต่างนานานะ
ทีมข่าวของเราก็ไปยืนถ่ายทำพี่เขาฉี่
จริงเหรอนี่คือเข้าห้องน้ำจริงเหรอคุณ
เขาก็เข้าจริงแล้วก็สัมภาษณ์เขาเลย
เอาไปฟังเสียงเขาหน่อยว่าเขารู้สึกยังไง
ที่มีการวัดไซส์ที่โถกันแบบนี้นะฮะ ก็โอเคครับ
แหมทำเป็นไม่รู้นะ จริงก็รู้แหละนะฮะ
แต่ว่าจริงทางปั๊มเขาบอกว่า
เขาก็แค่ติดตั้งไว้เพื่อความสนุกสนาน
แล้วก็ความสวยงามแปลกตาเท่านั้นเอง
ลูกค้าเข้าไปใช้บริการก็อมยิ้มออกมาทุกคนเลยนะครับ
และยังมีฝรั่งบางคนเข้ามาใช้บริการ

แล้วก็หัวเราะชอบใจหลังจากที่ปัสสาวะกันเสร็จแล้วนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายนะ
จริงเจ้าของปั๊มบอกว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นระเบียบ
เขาก็เลยใช้วิธีการนี้มา
สมมุติแม่บ้านไปทำความสะอาดโถเอสหน่อย
ใช่ ก็เป็นสีสันอะ

เลือกไหนชอบพออะไรเอาอันนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สีสันของการให้บริการนะปั๊มน้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ที่คนแวะไปใช้บริการห้องน้ำกันเยอะ